เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย

บางมุมก็บอกว่าเออ กับเพื่อไทยก็ได้นะ

ในเหตุผลของทางก้าวไกลเนี่ยที่ผมฟังมานะฮะ
หนึ่งก็คือทางพักเก้าไกลแน่นอนแล้วว่า

เขาบอกเขาต้องการผลักดันกฎหมายต่าง
ในวาระสภาที่พักเก้าไกลก็สัญญาไว้กับประชาชน
สอง พักก้าวไกลได้สอสอมากเป็นอันดับหนึ่ง
ในการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง

สาม เรื่องอาวุโส มันก็ไม่ได้เกี่ยว

ความจริงแล้วในอดีตเราก็เคยมีประธานสภาที่อาวุโสไม่ได้ว่าโอ้โหแก่กล้าอะไรขนาดนั้น

ในพักเขาเองเขาก็มีคนรู้เรื่องกฎหมายอยู่

เงื่อนไขหรือคุณสมบัติแล้วก็

เป็นความจำเป็นของก้าวไกลเนี่ย

ข้อที่เขียนมาก็ดูว่ามีเหตุมีผลนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ต้องพึงระวังเนี่ยนะครับ
ผมจะไม่พูดแต่ว่าผมจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงนะครับ
สิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือว่า

ถ้ามองบุคคลทั่วไปนะครับ
ที่ไม่ลึกเข้าไปในเรื่องของ
เรื่องของตัวบทกฎหมายเรื่องรัฐมนูลเรื่องการทำหน้าที่
เรื่องหน้าที่อำนาจของตัวประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้วเนี่ย

เหมือนกับมีข้อมูลมีอะไรมารองรับว่าเราต้องการ
เพราะเราทำหนึ่งสองสามสี่นะครับ
แต่ในมุมของตัวบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญเนี่ยมันน่ากลัว

หน้าที่ประธานก็เขียนไม่ชัดนะครับ

ต้องทำหน้าที่ เป็นกลางทางการเมือง
สังเกตเวลาเลือกประธานต้องเลือกคะแนนต้องโหวตลับนะ
ให้รู้ไม่ได้แล้วภาคภูมิเลือกใครพี่เลือกใคร

ลงคะแนนลับครับเพราะเขาห่วงเรื่องนี้ว่าจะไม่เป็นกลาง
อ้าววันนี้ไม่เลือกผมเนี่ยผมไม่ให้พูด
เผื่อผมได้เป็นประธานสภาแล้วผมก็ คุณหมอชลน่านไม่ได้ไม่ได้
อะไรมาผมปิดกั้นคุณอย่างนี้

ถูกต้องโหวตรับครับคือความเป็นกลางทางการเมืองนี้มันเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุด
และ คำว่าประธานสภาต้องเป็นประธานของทุกคนทุกฝ่าย
ทั้งรัฐสภาและสภาผู้แทนราษฎร
นั่นหมายว่าสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรทุกฝ่าย
ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเขาก็ต้องเป็นเป็นประธานของคนเหล่านั้นทั้งหมด
เพราะฉะนั้นการที่จะไปอ้างเหตุผลว่าผลักดันนู่นนี่นั่นเป็นของพักเนี่ย
มันอาจจะติดความเป็นกลางทางการเมือง
คือจะมาบอกว่าต้องการไปผลักดันกฎหมายของของพรรคก้าวไกลวาระสภาอะไรพวกนี้
มันจะเป็นจุดอ่อนได้คนที่เขาจ้องที่จะหาเรื่องตรงนี้เนี่ยเขาก็เอาเอาประเด็นนี้มามาเป็นประเด็นได้
สักครู่เนี่ยผมฟังหัวหน้าพิธานะครับ ว่าที่นายกเราพูดเนี่ย ครับ

เป้าหมายใหญ่คือต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ใช่ไหมครับ
คือเป้าหมายใหญ่เรื่องนี้เรื่องเล็กท่านพูดเลย
เรื่องการต่อรองพวกนี้เป็นเรื่องเล็กนะครับ

เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าเอาเรื่องเล็กเนี่ยไป ไปปิดกั้นไม่ให้เรื่องใหญ่ประสบผลสำเร็จ
หลายฝ่ายหลายคนเขาไม่สบายใจ
ในข้อห้าคุณเนี่ยหลายคนพูดมาอย่างนั้น
คือในข้อห้าเขาไม่ได้ระบุเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแต่เขาระบุว่า
ในส่วนของเอกสิทธิ์ของของสอสอในพักร่วม

มีสิทธิ์ในการเสนอกฎหมายเข้าสภา

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อด้อย
ที่เขาทำให้เขามาเอาเป็นข้ออ้างได้
การโหวตนายกเราก็ไม่เข้าสู่เป้าหมาย อันนี้ผมห่วงที่สุดนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็
อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ